พลนวัฒน์พระเอกน้องใหม่ที่บอกเลยว่ากระแสแรงขึ้นเรื่อยนะคะ
ตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยโอ้ยแรงดีไม่มีตกเลยทีเดียวค่ะ
ไต่ระดับความแรงมาตลอดตลอดนะคะ
สำหรับพระเอกใหม่วิกพระรามสี่พลนวัฒน์นั่นเองค่ะ
ละครที่เพิ่งจบไปก็กระแสดีเกินคาดเลยนะคะ
ส่วนละครที่กำลังจ่อคิวถ่ายทำก็ยังมีอีกหลายเรื่องค่ะ
แล้วก็ยังมีโปรเจกต์กับคู่จิ้นอย่างบัวนารินทิพย์นะคะ
ที่แฟนรอคอยกันอีกด้วยค่ะ
ก็มีความคืบหน้ามาอัปเดตกันด้วยนะจ๊ะ
ส่วนที่ช่วงนี้เห็นเจ้าตัวเนี่ยเทลนด์เหลือเกินนะคะ
แล้วก็มีการโปรยเสน่ห์มากขึ้นกว่าช่วงแรกที่เข้าวงการเนี่ย
ลีลาสายแดนก็คว้ามาเลยนะคะ
คว้าฉายาหล่อเอวพริ้วมาด้วยจ้า
เจ้าตัวจะว่ายังไงกับทุกเรื่องที่ผ่านมาไปฟังกันเลยค่ะ
คงประมาณในปีนี้แหละครับที่จะมีการ fitting
แล้วก็เริ่มเปิดกล้องก็คงปลายปี
ซึ่งตอนนี้เราก็มีการแถลงข่าวกับประเทศเกาหลีแล้ว
คือเราคือเราจะมีการไปถ่ายทำที่แทกูกับขยองบุกด้วย

คือว่าเหมือนเราจะไปโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวให้เขาด้วย

คือไม่เชิงฮาหรอกครับคือมันก็เป็นแบบสายเต้น
คือล่าสุดเนี่ยคือเหมือนผู้ใหญ่เขาบอกว่า
ให้ลองร้องเพลงแบบเร็วเต้นดู
อันนั้นคือเต้นมั่วของผมคือตามจังหวะที่แบบว่า

บอกเอ้ยนวัดเอวดีจังเลยอะไรอย่างนี้ไม่เคยเห็นไงครับ
คือจริงผมตัวตนผมเป็นอย่างนี้แหละครับ
แต่คือที่เห็นนิ่งคือด้วยความอะไรหลายอย่างยังใหม่อยู่
เราก็เกร็งไปงานนู้นก็เกร็ง
ก็แบบเหมือนยังไม่ได้แบบทำแบบความสามารถเต็มร้อยหรืออะไรอย่างนี้
พออยู่ไปนั้นเรื่อยมันก็แบบเริ่มที่จะแบบเอ้ย
เริ่มคุ้นชินกับเวทีหรืออะไรต่างเราก็แบบกล้าแสดงออกมากขึ้น หล่อเนี่ยไม่เถียงเลยนะคะแต่เรื่องเอวพริ้วเนี่ยครั้งหน้าขอรบกวนจัดหนักๆให้ดูหน่อยแล้วกันนะคะ